ดูกันหน่อยสำหรับทุกวันนี้สาเหตุที่คนทะเลาะกันมีอะไรบ้าง

เดิน ชนกัน พูดจาไม่เข้าหูเดินเฉี่ยวไหล่ชนกันปุ๊บ
ล่าสุดตอบคำถามเช้ามีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวนะต้องตอบเร็วทันทีเลย
ต้องตอบให้ตรงใจทันใจคนถาม
อะไร คือมีผู้ชายคนหนึ่งไปถามน้องชายของเพื่อนว่าทำงานที่ไหน
แล้วเหมือนคงตอบช้าแล้วตอบแบบขอไปทีไม่ได้ตอบแบบตั้งใจตอบมาก
ควักมีดแทงเลยอะเนี่ย คือจริง
เอาจริงเขาไม่ตอบก็ได้ก็สิทธิ์ของเขา
นี่ค่ะนอนหายใจโรยรินกองอยู่ที่พื้นเลือดไหลท่วมเลยนะคะ
เขาโดนแทงเข้าที่คอแล้วก็เอวด้านซ้าย
เป็นชาวไทยใหญ่อายุประมาณยี่สิบห้าปีชื่อว่านายนี่
กู้ภัยก็ต้องมาประถมพยาบาลกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสุริยวงศ์ตำบลช้างม่อยตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
คนก่อเหตุชื่อนายสามค่ะก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเลย
ถามนายปันเมืองพี่ชายของนายนี่ผู้ได้รับบาดเจ็บเขาเล่าบอกว่า
ตัวเขากับน้องชายเนี่ยมาทำงานรับจ้างอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
แต่ทำคนละที่ทีนี้จังหวะกำลังจะกลับบ้านพร้อมกันค่ะ
ในสามทำงานอยู่ที่เดียวกับเขามาขอยืมเงินหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็หันไปถามในนี่ว่าทำงานที่ไหน
นายนี่น้องชายเขาก็เงียบไปพักนึงแล้วตอบมาว่า
ไม่รู้ก็แถวนี้แหละแค่นี้นะ
นายสามไม่พอใจเลยค่ะบอกทำไมไม่บอกตรงอะ
ทำไมตอบช้าแล้วก็ชกต่อยกันเลย
จากนั้นก็เอามีดแทงคอแทงเอวจนนายนี่ล้มลงจมกองเลือดอะ
ตอนแรกสามก็ถามว่าทำงานที่ไหน
แล้วก็น้องผมก็บอกว่าไม่รู้ว่าแถวนี้แค่นี้
แล้วก็ ถามกันบอกทำไมบอกตรง
สักกรรมก็ทะเลาะกันไม่ได้เมาครับ

แล้วไอ้คนที่หนีไปนี่คือไอ้สามไอ้สามนี่หนีไปทางไหน
อะไรแค่ตอบช้าก็ไปแทงกัน

ตอนนี้สามยังหนีอยู่นะคะตำรวจสพเมืองเชียงใหม่บอกว่า

อยากให้ไปถามสามว่าทำทำไมถ้าเกิดสามตอบช้านี่มีเรื่องนะ
คุณจะเอามีดแทงสามเหรอ จะอืม ใจเย็นๆพักก่อนไหมจะได้อารมณ์เย็น สามนี่นะเอาพักก่อนดีกว่าเนาะ